จากเหตุการณ์ที่หนุ่มเลือดร้อนหึงแฟนไปเที่ยวผับนะฮะ
รอจนผับเลิกลากตัวแฟนไปเคลียร์

สุดท้ายตัวเองก็ฆ่าตัวตายตามไปรวมสามศพ
เป็นมือถือจากเพื่อนกาดที่อยู่

แล้วก็ก่อนเพื่อนเขาจะถูกยิงเสียชีวิตครับ คุณโยกคุณยกปืนใส่ผมไม่ยัง ยกปืนใส่ผมไม่ยัง ฮะ อันนั้นมันเรื่องของคุณถ้าคุณยกปืนใส่ผมผมไม่ยัง
เอาย่างจะไหนจกมือใส่ผมไม่ยัง
โหคุณผู้ชมมันเป็นเสียงปืนหลายนัดมากอะ
ได้ยินเสียงกาดตะโกนมีคนโดนยิงผู้หญิงก็ร้องด้วย ค่ะ

เป็นคลิปที่เพื่อนเขาถ่ายเอาไว้ตอนแรกเนี่ยจากที่เราได้ยินเนี่ยโอ้โหแบบ น่ากลัวมากนะ
เป็นคลิปจากมือถือของกาดคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์
ขณะที่นายดำรงชัยมโนธรรมอายุสามสิบ
ก่อเหตุยิงนางสาวบุญญาพรกันทล่าที่หน้าผับแห่งหนึ่งที่ลำปาง
แล้วก็ยิงกาดเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์นี้เสียชีวิตรวมสามศพนะครับ
ตามคลิปเนี่ยความยาวในคลิปนี้สามนาทีห้าวินาที
บันทึกภาพตั้งแต่เดินออกจากผับผ่านถนนบริเวณ
หมู่บ้านเวียงบัวก่อนที่จะไปพบกับนายดำรงชัย
แล้วก็นางสาวบุญญพรทะเลาะกันอยู่บริเวณฝั่งตรงข้าม
หน้าร้านสะดวกซื้อกาดตะโกนถามไปว่า
คือภาษาเขาพูดเป็นภาษาเหนือนะ
ค่ะ ภาษาไทยก็คือว่าคุณจะยกปืนใส่ผมทำไม
ก่อนที่นายดำรงชัยจะยกปืนขึ้นมา
ยกมือขึ้นมาห้ามไม่ให้กาดเข้าไปเข้าไปหาเขาสองคน
โดยบอกให้หยุดแต่เพียงเสี้ยววินาทีนั้นคุณผู้ชม
นายดำรงชัยตัดสินใจลั่นกระสุนใส่กาดหลายนัด
จนมีกาดโดนยิงแล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น
เขาเอาปืนยิงเข้าไปที่แฟนสาว
มีการวิ่งหนีตายกันโอ้โหอลละหมานทีเดียว
แล้วก็มีคนตะโกนว่าเจมส์ถูกยิงซึ่งก็คือนายวีรพงศ์
ซึ่งเป็นกาดของผับนั่นเองแล้วก็มีเสียงร้องของผู้หญิงตามมา
และหลังจากนั้นทุกคนก็เสียชีวิตทั้งสามคน
เหตุการณ์นี้ทั้งสามคนก็คือนายวีรพงศ์ กาดของผับ
นางสาวบุญญพรเพื่อนสาวของนายดำรงชัย
แล้วก็นายดำรงชัยที่ยิงตัวเองตายตามไปนะครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้รวมอีกสามคน
เพราะว่ายิงปืนรัวหลายนัดทีเดียวนะครับ